สำนักพุทธเนี่ย ในแต่ละปี จะได้รับการจัดสรรงบประมาณมานะครับประมาณ ห้าพัน ล้านบาทต่อปีนะครับจากสภานะครับ นั่นคำขอต่างๆจะผ่าน สำนักงบ
จากคอรมอ ไปเข้าสภาแล้วได้รับการจัดสรรมา
จาก ห้าพัน ล้านเนี่ยตัวเลขประมาณ สี่พัน ล้านเนี่ย จะเป็นงบอุดหนุน
งบอุดหนุนอันนี้เพื่อการศาสนาเนี่ยก็คือเงินที่จะอุดหนุนไปยังวัด
การเปิดเผยบัญชีนี้นะครับ
เปิดเผยให้สังคมรู้เมื่อทรัพย์สินของวัด เป็นของสังคมไม่ใช่ของพระนะครับ
ก็ควรจะเปิดเผยแล้วไม่คงไม่ต้องไปกลัวว่าเปิดเผยแล้วจะเป็นอันตรายอะไรถ้า
ถ้าเราไม่ได้ทำผิดก็ไม่เห็นไม่ต้องไปกลัวอะไรถูกไหมครับ
เงินจากบัญชีสำนักพุทธไปที่บัญชีวัด มันก็ต้องเข้าลงระบบบัญชี
การถอนออกมาเพื่อจะทอนต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบหรือควบคุม
การที่จะเกิดเงินทอนก็ย่อมยากขึ้น
ก็บอกว่าใช้ได้แต่ว่าเอาคงเอามาคืนหรือไม่ อันนั้นก็ต้องดู ถ้าไม่
กพร่องไม่ใช่ว่าท่านโกง เพราะท่านทำประโยชน์เหมือนกัน
ถ้าท่านได้มาจากงบประมาณส่วนใดส่วนหนึ่ง
แล้วมาเอามาทำส่วนนั้น แต่ว่า เอามาใช้ส่วนตัวหมด

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะก็ยังสงวนคำพูดมากเลยนะคะ
แล้วก็แรงกระเพื่อมก็ยังไม่ได้นิ่งยังไม่ได้หายคลื่นก็ยังไม่ได้เล็กลงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทำให้มีแรงกระเพื่อมจากลูกศิษย์ลูกหาของพระที่มีลูกศิษย์จำนวนมาก
อยู่ทั่วทุกสารทิศแล้วก็สะเทือนเพราะว่าสามรูปเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม
ยิ่งกระเพื่อมหนักเพราะว่านั่นคือแก่นการปกครองของสงฆ์ไทยเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ดิฉันก็เคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วว่าลองฟังสำเนียงการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรี
โดยเฉพาะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล
ยังไม่ได้มีใครออกมาปรามออกมาติงออกมาพูดแบบแบ่งรับแบ่งสู้
คือทุกคนก็ยังปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการแล้วกระบวนการก็ยังเดินหน้าต่อนะคะ
ก็จะไปอยู่ที่ชั้นปปชเป็นหลักซึ่งจริงแล้วชั้นปปชเนี่ยก็เคย อธิบายนะคะ
บอกว่าก็เนี่ยระยะเวลาก็จะมีเวลาพิจารณาเท่านี้ถ้าตัวนี้ยังไม่ได้ก็สามารถพิจารณาเพิ่มได้อีก
หรือขอพิจารณาเพิ่มได้อีกคือถ้าจะลากกันจริงนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ไม่ได้สั้นนะคะ
ที่อยู่ดีจะชี้จะชี้แล้วเรื่องนี้ร้อนขนาดนี้ ไม่น่าจะเร็วไม่น่าจะเร็วเท่าไหร่นะคะ
แต่เดี๋ยวก็รอดูค่ะตอนนี้เราอยากได้สุดคือรายละเอียดจากสำนักพระพุทธศาสนาค่ะคุณผู้ชมว่าตกลงแล้วในนั้น
เขียนประเด็นอะไรไว้ขนาดไหนเพราะเวลามาเขียนเป็นข่าวเราแตะลำบากค่ะว่าของจริงความหมายคืออะไรที่สงสัยคืออะไรกันแน่
แต่ไม่เป็นไรระหว่างที่รอยังสนทนาธรรมเรื่องนี้กันอยู่ค่ะ
วันนี้เรานิมนต์ประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยนะคะ
และพระคุณเจ้ายังเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
พระธรรมกิติเมธีหรือว่าท่านเจ้าคุณเกษมนามัศกาลค่ะ
เจริญพร แล้วก็อาจารย์อีกหนึ่งท่านค่ะเคยบวชอยู่

แต่ว่าตอนนี้ให้แนะนำว่าเป็นนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะคะ
อาจารย์จตุรงจงอาสาสวัสดีค่ะอาจารย์

ตอนนี้คือช่วงหลังเราจะเห็นว่า
ผู้มนุยการสำนักพุทธไม่ได้ให้ข่าวอะไรเพิ่มเติม
ก็เป็นไปตามกระบวนการอยู่ที่ปปชพิจารณาใดก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ความคืบหน้าสัปดาห์ที่แล้วก็คือเอกสารหลักฐานจากหน่วยงาน

ตอนนี้แรงกระเพื่อมของลูกศิษย์ลูกหา
ในวงการสงฆ์เองหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ติดตามข่าวนี้
กระแสน่ะแผ่วลงไหมคะท่านเจ้าคุณ

ในส่วน เจริญพรนั้นในส่วนของทางท่านผู้อำนวยการสำนักพุทธ
ก็คงจะเบาลง
ด้วยเหตุที่ว่าท่านก็ไม่ให้สัมภาษณ์ก็
ก็เป็นดีไปทางหนึ่งว่าไม่พูดมาก
ที่จริงแล้วรายการอย่างของเราก็
ถ้าหยุดซะด้วยมันก็ยิ่งแผ่วไปอีกนั่นแหละ
เพราะว่ากระแสเนี่ยจะเกิดขึ้นจากสื่อมวลชนมากกว่า

เพราะฉะนั้นนี่ถ้าต่างคนต่างหยุดพูดให้ปปชเขาว่าไป

จริงแล้วตอนที่มีการ
คือมีข่าวออกมาว่ามีการไปแจ้งความร้องทุกข์นะคะ
มีการส่งสำนวนแล้วก็ว่าไปตามกระบวนการ
ทำไมทางฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วย
หรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะลูกศิษย์ลูกหาของ
ทั้งห้ารูปโดยเฉพาะสามรูปที่เป็นกรรมการมศด้วยเนี่ย
มันเดือดร้อนมันไม่สามารถรอได้ต้องออกมา

ข่าวนี้มันดำเนินมาตั้งแต่ปีที่แล้วคะท่านเจ้าคุณ
ตรงนี้มันเป็นความผิดพลาด ผิดพลาดอยู่ตรงที่ว่า

มีใครบ้างใครบ้าง ไประบุชื่อ
แล้วก็ อาจจะไม่แน่ใจว่าจะไประบุโทษขึ้นมาด้วยหรือไม่
เพราะอันนี้เราก็ไม่ได้เห็นไม่ได้ยินด้วยหู
คือถ้าระบุชื่อไปปั๊บเนี่ยโดยปกติแล้วโดยมารยาทของแม้แต่สื่อ
เขายังไม่ออกชื่อก่อนว่าอาจจะเป็นว่าท่านผู้นั้นระดับนั้นก็พอได้อยู่
แต่ว่าไปออกชื่อคนนั้นคนนี้เนี่ย แม้แต่โจรอภิมหาโจร ออกมาเขายังไม่ออกชื่อ
แล้วก็ยังคลุมหน้านี่แต่ว่าของพระนี่บางรายการเอาเอารูปไปขึ้นราเลย
เนี่ยมันมันทำให้กระเพื่อมหนัก ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาที่เขาอยู่กันมาเป็น
ปียี่สิบปีสามสิบปีก็เห็นว่ามันไม่ยุติธรรมนะอันดับแรกตรงนี้
แล้วยังไม่รู้เลยว่าผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องสื่อหรือว่าใครพูดไม่รู้แหละ
ออกมาว่า โทษถึงขั้นปาราชิกอย่างเนี้ย ซึ่งมันหนักหนา
โทษปาราชิกของพระนะก็คือโทษประหาร ไม่ใช่ธรรมดา
ประหารแบบอริยวินัยคือพระพุทธเจ้าคือไล่ศึกไปเลย
อยู่เป็นพระไม่ได้อีกแล้ว นี่ลักษณะอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนบวชมาสามสิบปีสี่สิบปี แล้วก็มาถูกจับศึกอย่างเนี้ย
มันจะรู้สึกอย่างไรยิ่งลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพนับถือมาเป็นเวลาสิบปียี่สิบปีอย่างนี้
ปฏิบัติมาหรือว่าทำบุญมามาถึงวันหนึ่ง
อาจารย์ของเราถูกจับศึกโดยยังไม่ได้ไม่ได้ทันสอบสวนอะไรเลย

ท่านเจ้าคุณค่ะถามเพิ่มค่ะถ้ารายชื่อที่ออกมา
ไม่ว่าด้วยจะออกมาโดยตั้งใจหรือไม่ออกมาโดยใครก็แล้วแต่นะคะ
ถ้ารายชื่อที่ออกมาไม่ได้มีตำแหน่งเป็นกรรมการในมหาเถระสมาคม

ก็แน่นอนก็ถ้าถ้าโยนลูกหินเม็ดเล็กลงไปในน้ำมันก็กระเพื่อมไม่มาก
อันนี้มันลูกหินก้อนใหญ่ด้วยลงในน้ำมันก็กระเพื่อมไปไกล มันแรง ใน
ในลักษณะไหนคะท่านเจ้าคุณที่ที่มองว่าไม่สมควร
คือเนื่องจากรายชื่อที่ออกมามีกรรมการมหาเทรสมาคม
ซึ่งเป็นพระชั้นผู้ใหญ่แล้วก็โดยตำแหน่งการปกครองแล้วก็คือ
อยู่ในคณะกรรมการที่สูงที่สุดของพระสงฆ์ไทยเนี่ยนะคะ
แล้วก็ จริงถ้าเอาอย่างนี้นะคะท่านขออนุญาตถามแบบนี้เลย
คือถ้าเป็นพระทั่วไปเป็นแค่เจ้าอาวาส
วัดจังหวัดนั้นวัดจังหวัดนี้วัดนอกเขต ออกไปเนี่ยนะคะ
คือจะไม่สามารถทวงถามแบบนี้ได้เลยเหรอคะ?
เขาถามกันเยอะและจับศึกกันเยอะไม่ใช่ว่าไม่มี
คือแสดงว่าตอนนี้ที่กระเพื่อมเป็นเพราะว่าไปแตะกรรมการมศเท่านั้นเองเหรอคะ?
ก็มันไม่ใช่เพราะแต่แต่ว่าเขาทำก็ไม่ประจานกัน

ท่านเจ้าคุณทำไมเราถึงเลือกแบบนี้ว่าประจานคะ
การเอาชื่อเอาเสียงมามาพูดต่อสื่อสาธารณะนี่มันก็เรื่องประจาน
ที่จริงแล้วถ้าหากว่าจะไปส่งชื่อก็ส่งแล้วเป็นหมดหน้าที่ของผมอย่างนั้น
เพราะว่าหน้าที่จริง ๆ แล้วนะหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักพุทธไม่ใช่หน้าที่จะไปฟ้องร้องพระ
ยกเว้นมหาเถรสมาคมสั่งให้ไปดำเนินการ มันก็เป็นได้
เพราะต้องไปรับดูแลงานพระศาสนางานพระสงฆ์งานอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ตรงนี้โดยตรงยกเว้นแต่ว่า

อันนี้ตั้งข้อสังเกตหรือว่าท่านเจ้าคุณกำลังจะบอกว่ามีคะ
สันนิษฐานว่ามีโดยส่วนตัวนะ
ซึ่งโดยทั่วไปนี้ที่พูดกันมีแรงกระเพื่อมกันก็เชื่อว่ามีเหรอคะ
เพราะว่ากันจริงแล้วคนในสำนักพุทธก็มีเยอะ
ทำไมเอาคนนอกไปทำมาเป็นผู้อำนวยการ

อันนี้แสดงว่าก็คือรู้สึกมีอคติตั้งแต่ตั้งผอท่านนี้มา

คล้ายมีคำสั่งมาว่าต้องไปทำอย่างนี้ต้องไปแก้ปัญหาอย่างนี้
อันนี้นั้นมาคิดนะอาจจะผิดจะถูกก็ได้แต่มองอย่างนั้น
ท่านเจ้าคุณค่ะเดี๋ยวกลับมาสนทนาธรรมกับท่านใหม่ค่ะ

อย่างอาจารย์อาจารย์รู้เรื่องดีกว่าดิฉันเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นเรื่องไม่ธรรมดาและไม่พึงกระทำใช่ไหม
ที่จะตรวจสอบเปิดเผยรายชื่อของพระสงฆ์
อันนี้ยังไม่ถามถึงตำแหน่งที่พ่วงท้ายนะคะ

จริงมันต้องมันต้องถามไม่แคบกว่านี้
แต่ถ้าจะให้ตอบต้องตอบว่า

แต่จริงหมายถึงว่าอันนี้จากที่การไป
จากที่คุยกันมาหลาย ๆ ที่นะการทำ
การทำสำนวนการดำเนินคดีควรทำให้มันเร็วกว่านี้

จะเห็นด้วยกับพระเด็จพระคุณท่านก็คือ

คือประเด็นคือก็จะเป็นเรื่องที่นั่งเถียงกันมาว่าไอ้
การโจทย์ปราชิกเนี่ยมันมันมันมาจากไหน

ปรากฏว่ามันก็มีข้อมูลมันพูดมาว่า

ที่ส่งไปถึงปปชมันมีคำอยู่คำนึง

พระกรรมการมหาเถรทั้งสามรูปนั้น

ไม่สมควรครองสมณศักดิ์และดำรงตำแหน่งกรรมการมศอีกต่อไป

คือถามว่าคุณทำคุณทำงานไปตามหน้าที่
ผมรู้สึกว่าดีว่าทำเนี่ยแต่นี้ว่า
แต่แต่อยู่ๆคุณไปตีปี๊บว่าคนเนี้ยปาราชิกผมว่าอันเนี้ย

วงการสงฆ์ไม่มีใครชอบคำคำนี้
และการไป ไปใช้คำคำนี้
ณวันที่คุณจากคุณหายไปเป็นปีนะ
ตั้งแต่กรกฎาหกศูนย์แล้วก็เงียบไป
แล้วคุณก็เหมือนจะถูกถอดแล้วก็โดนดึงกลับมาเนี่ยแล้วก็เงียบไป
จู่คุณกลับมาแล้วก็ใส่ไอ้ตรงนี้

ในท้ายสำนวนประโยคที่ผมว่าเมื่อกี้เนี้ย
มันก็ทำให้มันขายได้
ชาวพุทธก็คงจะต้องมีความเดือดเนื้อร้อนใจเป็นธรรมดา

จริงก็บอกว่ามีความทุจริตน่าสงสัย
ก็ให้ปปชหรือปปชปปงเขาเป็นคนจัดการสิไม่ใช่

ตอนนี้คำถามคุณคำถามแรกเนี่ยมันยังไม่จบ
ถ้าถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมสำหรับพระผู้ใหญ่
ผมก็เรียนว่าจริงเนี่ยประเทศเราอะ
เราทำกับพระชั้นรองสมเด็จอมาต
ถ้าคดีที่ผมจำจำได้มันมีมาสองคดีแล้วนะ

แต่ถามว่าในอดีตเนี่ยอย่างกรณีสมเด็จอาจสมเด็จพุทธาจารย์เนี่ย

ณวันที่ท่านโดนข้อหาว่าท่านเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ย
ท่านก็อยู่ที่รองสมเด็จก็คือพระพิมลธรรม
หรืออย่างกรณีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วีระ

นั่นท่านโดนเรื่องกรณีสมเด็จเหนือหัว
ท่านก็เป็นพระวิสุทธาธิบดีนะวันนั้นก็เป็นรองสมเด็จเหมือนกัน

แล้วผมถามว่าแล้วพระสองรูปเนี้ย

ถูกจับขังคุก ถูกจับใส่ผ้าขาว
พอผ่านกระบวนการยุติธรรมมาทั้งหมด

ท่านก็ได้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ผมถามว่าแล้วคนในประเทศนี้ก็กราบกรานท่านได้ไหม
กราบได้ประเด็นที่ผมกำลังจะชี้คือ

เมื่อผ่านกระบวนการยุติธรรมมาแล้ว

ผมก็เลยอยากจะเรียนพระเดชพระคุณทั้งสามรูปว่า

บูไปเถอะก็ทำไปให้เขาให้เขาอยากจะซักฟอกอะไร

ผมเชียร์แต่อย่างท่านพระพรหมดิลกว่าสามพญา

ให้เขามาดูเลยเปิดเลยเชิญสื่อไปด้วย

ให้เห็นเลยว่าเราของแท้มันจะกลัวอะไร
แล้วดูที่กระบวนการยุติธรรมจะทำอะไรได้
ยิ่งถ้าท่านผ่านกระบวนการยุติธรรมออกไปแล้ว

เหมือนว่าท่านมีความโปร่งใสตรวจสอบได้คุณจอมขวัญเข้าใจไหม
ดังนั้นก็คือจากคำถามกว้างๆของคุณ
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยมันมีมันมีอดีตเคยเจอมาแล้ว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

แต่เพียงแต่ทีละรูปไงแต่ครั้งนี้มันสามรูป
แล้วอาจารย์คือเกี่ยวไหมณตอนนี้
โดยบทบาทหน้าที่เป็นกรรมการมศคือ

คือบทบาทหน้าที่อยู่ในส่วนบริหารของสงฆ์ไงคะ
คือในส่วนของเรียกอะไรนะคะชั้นยศ
หรืออะไร อะ อันนั้นส่วนหนึ่งนะคะ อันนั้นที่ติดตัวของแต่ละแต่ละรูปนะคะ แต่ที่ดิฉันถามคือว่าเป็นเพราะใช่อยู่ในมศหรือเปล่า อืมใช่ สมณศักดิ์ สังฆาธิการ
พออยู่ในมศคือการเหมือนกับเราไปไปแบบไปบอกว่าโอ้โหรัฐมนตรีท่านนี้รัฐมนตรีท่านนั้น อันนี้ในทางโลกนะคะ เป็นเพราะตำแหน่งบริหาร อือฮึ

คือมันทุกอย่างเลยแล้วพอมันเป็นจำนวนสามรูปอะ สื่อก็นะแล้วก็ชาวพุทธก็แต่จริงๆชาวพุทธเราก็ควรจะต้อง ก็ต้องมีความวางเฉยวางอุเบกขากันบ้าง
คือตอนนี้ผมเห็นแล้วก็ผมก็งงเหมือนกัน เพราะตอนนี้มีทั้งม็อบสนับสนุนท่านพงพร แล้วก็ทั้งแบบพวกที่ไม่สนับสนุน
มีทั้งต่อต้านมายื่นหนังสือคุณไม่เห็นแล้วอาทิตย์ที่ แล้ว ยื่นกันบานเลย ค่ะ บานเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้ประเด็นคือมันก็ต้องกลับมาสู่คำถามที่ว่าที่คุณถามเนี่ยเราจะมีความรับได้กับเรื่องพวกนี้มากแค่ไหน
คือคือ ท่านก็อาจจะมีคนที่อยากให้มีกระบวนการตรวจสอบ

ดังนั้นดังนั้นคือคนทุกคนไม่ได้คิดเหมือนกันคุณจอมขวัญ
อาจารย์ ในส่วนของอาจารย์

ทำไมผอสำนักพุทธซึ่งต้องเป็นเลขามหาเถระสมาคม
ทำงานด้วยกันต้องรับใช้ซะด้วยซ้ำอยู่ดีมาตรวจสอบ

เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องพูดยาก
เพราะในอดีตที่ผ่านมาย้อนไปสัก สามสิบ ห้าสิบ ปีเนี่ย
มันไม่มีเจ้าภาพเป็นทางการในการมาดำเนินคดีเหล่านี้
อย่างเช่น กรณีอย่างออกเมนสมเด็จเกี่ยว

ที่นำไปสู่การผูกคอตายของพระเดชพระคุณรูปหนึ่ง

มันอันนี้คืออดีตคือสตงยังมีคดีอื่นอีก
อย่าง คดีเครื่องราชเนี่ย
คดีเครื่องราชคนที่เป็นผู้ตรวจสอบตรงนั้น
คือสำนักเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีมั้งณวันนั้น

อย่างท่านเลขา พงพรเนี่ยอยู่ในนามท่านเป็นเลขามศถูกต้องไหม

เลขานุการหรือเลขาธิการ
และอำนาจหน้าที่นั้นสามารถทำได้หรือไม่ได้

ถ้าท่านเห็นมันมีข้อมูลอยู่ตรงหน้า

ท่านก็ส่งเรื่องไปให้ปปปชแล้ว
แล้วท่านก็หยุดบทบาทท่านนะแค่ตรงนี้
ที่อาจารย์จตุรงค์บอกขอมาปิดท้ายช่วงแรกค่ะท่านเจ้าคุณ
ท่านเจ้าคุณค่ะตำแหน่งของผอเนี่ย
คือเอาจริงแล้วโดยเรื่องมาแล้วเนี่ย

ทำไมผอสำนักพุทธถึงเป็นคนทำ
หรือเรามองข้ามไปได้เลยเอาเนื้อดีกว่าว่าท่านทำงานออกมา

หรือยังต้องคาอยู่ว่าพอไม่ควรทำคะ?
ที่จริงแล้วพอนั่น
ควรจะปรึกษากับมหาเถรสมาคมก่อน
ไม่จำเป็นต้องทั้งมหาเถรสมาคมก็ได้
เพราะยังมีอีกตั้งอีกตั้งเท่าไหร่เกือบยี่สิบรูปก่อน
แล้วท่านนั่งอยู่นั้นมันไม่ใช่ว่าต่อไม้นะ
เป็นคนนะ แล้วท่านก็มีความรู้กันทั้งนั้นแหละ
แล้วคล้ายกับว่าไปขโมยมาตรงนั้นแล้วก็
ไปใส่ตุ้มตุ้มตุ้มทางนี้มันมันไม่เหมาะสมมันไม่เหมาะสม
หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่เกิดขึ้น
มันคล้ายๆกับว่าท่านจะใช้บทบาทอะไรสักอย่าง
จริงท่านเป็นเลขาธิการนะไม่ต้องสงสัย
ผู้อำนวยการนั้นตำแหน่งหนึ่งแต่ตำแหน่งที่ซ้อนขึ้นมา
เป็นเลขาธิการมหาเถรสมาคม ท่านก็มีอำนาจนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่มีอำนาจมีแล้วก็ว่าไว้ชัดเจน
อำนวยการต้องเป็นเลขาธิการมหาเทรสมาคม
จัดการอะไรต่างๆรวมทั้งเสนอข้อคิดข้อเห็นต่างๆ
รวมทั้งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นดีต่อศาสนา
หรือเป็นร้ายต่อศาสนาเนี่ย ก็ต้องปรึกษากับมหาเถรสมาคม
อาจจะเป็นการรับก็ได้สำหรับมหาเถระสมาคม
ที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องคุยกับท่านเหล่านั้น
อีกอย่างหนึ่งที่ที่มันเกิดขึ้นจริงท่านอาจจะไม่ได้มองไปที่
กรรมการมหาเทรสมาคม แต่มองมาที่วัด
ว่าวัดไหน ที่ทำให้เงิน ผิดเพี้ยนไปอะไรทำนองนั้น

ว่าส่วนมากแล้วจะเป็นเงินเหลือจ่ายรายปี
แต่งบประมาณที่ใช้ไม่หมด
เป็นมาตั้งแต่กรมการศาสนาหรือทุกกระทรวงทบวงกรมมันก็เป็นอย่างนั้น
พอรวมกันแล้วเออวัดไหนมีจำเป็นต้องใช้
มีอะไรจะเป็นการเรื่องการเรียนการสอนเรื่องอาคารอะไรต่าง
ก็โอนให้ไปแต่ว่าเงินเดิมมันจะเป็นเงินอะไร
อาจจะเป็นเงินปริยัติที่ใช้ไม่หมด

คือลักษณะแบบนี้ท่านเจ้าคุณค่ะเดี๋ยวขอโฆษณาแวบเดียว

ฉันยังจะถามต่อนะคะว่าคืออาจารย์ภัยบูลนิติตะวัน
ให้สัมภาษณ์เอาไว้ซึ่งอาจจะเป็นความเห็นที่ตรงกับหลายท่าน
ที่บอกว่าเวลาพอตรวจสอบ
เขาตรวจสอบโดยตำแหน่งความเป็นเจ้าอาวาส
คือบริหารวัดถูกไหมคะเพราะตรวจสอบวัด
แต่เผอิญว่าสามรูปเป็นกรรมการมหาเถระสมาคม
ซึ่งน่าจะเป็นคนละท่อนกับเป้าหมายในการตรวจสอบ
แต่เมื่อพ่วงมาแล้วแยกกันไม่ออกเนี่ย
ทำไมยังเดินหน้าเมื่อสักครู่นี้ยังคาราคาซังอยู่
เรื่องว่าตกลงแล้วใบสั่งที่สงสัยมีน้ำหนักแค่ไหนนะ
ตอนนี้ที่ทำให้คนออกมาคัดค้านรู้สึกว่า
อย่างไรก็ยอมไม่ได้สำหรับล็อตสามรอบนี้สักครู่ค่ะ
สนุนโดย Hilux Revo Rocco แกร่งเกินนิยาม คุยต่อค่ะคุณผู้ชมคะ
อย่างที่ท่านเจ้าคุณบอกไว้เนี่ยนะคะคือว่า
ท่านท่านเจ้าคุณกำลังจะบอกว่าจริงแล้วเรื่องนี้ตั้งแต่ล็อตแรก
ที่เราเรียกกันติดปากนะคะว่าเงินทอนวัดล็อตแรกล็อตสอง
กระทั่งมาล็อตสามตอนนี้เนี่ยคือ คือคิดเอาได้ว่า มีธงเหรอคะ?
ก็คิดว่ามีนะ
ที่จริงแล้วถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ในช่วงนี้นะ
มันย้อนไปไกลพอสมควรนะ
แต่ว่าวันนี้คงจะไม่ต้องย้อน
เพียงแต่ว่าอาตมาอยู่ในวงการดูแลเรื่องอย่างนี้มา
ก็ตั้งศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยมาก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ก็ยังไม่ถึงแต่ว่าก่อนนั้นเราก็เป็นพระลูกหาบ
ก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์ได้อะไรต่าง
มันมีข้อมูลมาจากโน้นที่เขาอาฆาตมาตรหมายไว้
ว่าต้องล้มมหาเถรสมาคมนี้เสียให้ได้
แล้วมันก็มีเครือข่ายกระจายไปทั่วเรื่อย
ขยับทีละนิดทีละนิด เรียกว่าถ้าปีกไม่กล้าขาไม่แข็งก็ยังไม่ขยับก่อน
พอถึงเวลาก็ก็ต้องขยับเนี่ยนะเขาเขาจึงขยับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางคณะสงฆ์นี่จะประมาทไปหรือเปล่า

ว่าสมมุตินะคะสมมุติสมมุติว่าสิ่งที่สงสัยมีจริงสมมุติว่ามีธง
สมมุติว่ามีทงแต่ถ้ามันไม่มีมูลมันมาถึงขั้นตอนเหล่านี้ไม่ได้นะคะว่า
ว่าจะส่งต่อกันปปไปปปชปปชพิจารณาหน่วยงานอื่น
ส่งข้อมูลให้กับตำรวจคือต่อให้มีทงแต่ถ้าไม่มีมูล

คำว่ามูลตรงนี้อยากจะพูดบอกง่ายๆว่า พระอาจจะรับเงินมามากกว่านี้ด้วย
มากรูปนะแต่ว่ามากวัด เพราะมันเป็นสไตล์ของการทำงานของสำนักพุทธหรือหลาย ๆ หน่วยงานที่จะออกเงินอุดหนุนมา พอค่ะท่าน
วัดไหนที่คิดว่าควรจะได้รับเขาก็ทำไปแล้วก็ทำไปเอง
แล้วก็ไปคุยกับพระพระก็เห็นว่าเออมันดี
เขาให้เงินมาก็เซ็นรับตูมกันไปอย่างนี้มันก็เป็นได้
ตอนนี้ถ้าให้ท่านเจ้าคุณลองสรุปดูเนี่ยนะคะ
คือกำลังจะบอกว่า ไม่ใช่โทษ
หนักหนาอะไรเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมา
แล้วก็เป้าหมายจุดประสงค์ดีแต่อาจจะโอเค
อาจจะผิดกฎหมายที่มีลักษณะของการเขียนในการตรวจสอบไว้เท่านั้น

ทางกฎหมายผิดได้แต่ในทางพระวินัยไม่มีทางผิด
เพราะว่าในพระวินัยเรื่องการลักขโมยเนี่ย
เขาสวดกันทุกวันแหละนี่วันนี้ก็สวดกันอยู่เนี่ย

โยปนะภิกขุคามาวาอรัญญาวาอนินังไสทยสังฆาตังอานิยยะภิกษุใด
ไปยึดเอาไปถือเอาทรัพย์สินใดอันเจ้าของมิได้ให้
ด้วยเถยจิตหมายความว่าจิตคิดจะลักจะช่อจะโกง

ว่าท่านเหล่านี้ท่านมีไถยจิตมีคิดจะรักไหม
คือมีคนพยายามอธิบายเหมือนกันก่อนหน้านี้ที่บอกว่า
มันอาจจะเป็นแค่การใช้เงินผิดวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นธรรมเนียมที่
หรือถ้าเกิดผิดจริงเผลอพระท่านไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไป

น่าจะมาแนวนี้ได้ไหมอาจารย์
ก็คนพูดก็มีสิทธิ์พูดอย่างนั้น
คนคิดตามก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อได้

คือวันนี้เราต้องยอมรับความจริงหนึ่งอย่างว่า
พระทั้งสามรูปไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ
พระทั้งสามรูปเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหา
ยังไม่มีการตัดสินก็ต้องรอให้ปปปชไปจัดการกันเอาเอง
แต่ถามว่ามัน
คือถามผมเนี่ยในเรื่องพวกนี้มันก็มีข้อน่าสงสัย
ในความรู้สึกส่วนตัวมันก็พอจะมี

เราบอกว่าเราสอบส่วนยุคท่านพนมท่านนพรัช

อย่างถามว่าสระเกศเนี้ย

มันก็จะมีข้อสังเกตอย่างนี้ที่ว่ามันมีอะไรที่มันแปลก

วัดสามพญามีโรงเรียนปริยติธรรมเป็นยังไงใหญ่แค่ไหน
สำนักเรียนบาลีใครอยากได้ เจ็ดแปด
ไม่ว่าธรรมยุทธ์มหานิกายก็ต้องเบนหัวไปที่สำนักนี้
ดังนั้นเราก็เลยคือเราค่อนข้างมั่นใจนะ
ว่าอย่างสำนักอย่างวัดสามพญาเนี่ย
เขาพร้อมที่จะเชิญคนไปตรวจสอบอยู่แล้ว
ผมเห็นมีสกู๊ปไปหลายรายการ ไปขอสัมภาษณ์ท่านก็ให้สัมภาษณ์ อืม

ผมว่าท่านโอเคระดับหนึ่งนะ

เรามองเลยว่าตอนนี้มันเลยจุดท่านพงพรไปแล้ว
ตอนนี้ก็รอปปบกับปปชไปเถอะ

เรามาคุยกันอย่างกับคนทางโลกเนี่ยนะคะ
อาจารย์ว่ามันมีความแปดเปื้อนเยอะไหม
กับการที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็เพราะเอิญอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นรายการ
พอใช้คำว่าปราชิกพระไม่ชอบ

แต่คุณใส่ไปโจทย์เขาอย่างนั้นเขาไม่ชอบ

ภิกษุไม่ว่าจะธรรมยุทธ์หรือมหานิกายอยู่

แต่ตั้งแต่สมัยไหนต่อไหนโบราณการเลยเหรอคะ?

แต่หมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบคุณเข้าใจไหม

เราดีหน่อยคือเวลาผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย
ไม่ต้องจับใส่ผ้าขาวไม่ต้องจับศึกเหมือนอย่างในอดีต
เพราะว่าคดียุคหลังช่วงสิบยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
พระก็สามารถใส่จีวรไปศาลทั้งในฐานะพยาน
ฐานะผู้ถูกกล่าวหาอะไรหรือเป็นโจทย์ก็ได้ก็มี
ค่ะ เออดังนั้นคือแต่ถ้าถามว่าในอดีตที่ลึกไปกว่านั้นเนี่ย
พระถ้าจะต้องไปขึ้นศาลอาจจะต้องถูกจับสึกนะวันนั้นนะนะ
แต่ตอนนี้กระบวนการมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็นั่นแหละ
อาจารย์เรียนถามนิดนึงอย่างที่ท่านเจ้าคุณบอก
จริงก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าการมาของผอท่านนี้
เหมือนมาแล้วแบบแน่วแน่มากเลยว่าจะเล่นเรื่องอะไร

คือคนนอกจะมองแบบนั้นอาจารย์รู้สึกงั้นไหมคะ?
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่คนของสำนักพุทธ
เขาไม่ได้เติบโตมาจากท่านพงพรไม่ได้เติบโต
ไม่เหมือนจะอย่างท่านนพรัชท่านอะไรนั่นก็มาจากสายนี้
ท่านพงพรมามีชื่อเกี่ยวกับศาสนา
ก็คือตอนกรณีตรวจสอบรถโบราณของท่านสมเด็จช่วงนะวันนั้นแค่นั้นเอง
แล้วอยู่มาวันหนึ่งถ้ากระดูกโยกปึ้งมาเป็นตรงนี้เลย

ถ้าถามว่าถ้าดีในแง่ตรวจสอบก็ดี
คือหมายถึงว่าเอาคนที่ไม่ได้อยู่ในกลไกวังวนเดิมมาทำงานก็ดี
แต่ถามว่าไม่ดีไหมก็มีเรื่องไม่ดีคือ
ความรู้ท่านน้อยอะท่านคือยังมีเราไปอ่านบทความอยู่อันมีคนแซวท่านด้วยซ้ำว่า
ผอพศไม่ได้ย่อว่าจากผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนานะ
เขาเขียนว่าผู้อ่อนในพระพุทธศาสนา

ท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้ เจนในเรื่องดงขมิ้นซะจนแบบว่า
โอ้ยลูกน้องท่านน่าจะเก่งกว่าท่านด้วยซ้ำเรื่องพวกนี้
แต่คือท่านมาเพื่อทำงานก็ต้องยอมรับความจริง
คือตอนนี้เราต้องยอมรับแล้วว่าท่านมาเพื่อทำงานบางอย่าง
แล้วเมื่อหมดหน้าที่ท่านก็คงจะไป
ค่ะซึ่งซึ่งสมมุตินะถ้าการตั้งข้อสังเกตนี้เป็นจริงนะคะ

ก็จะกลับมาที่ท่านเจ้าคุณว่าเอาล่ะ
ไม่ว่าจะมีทงจริงหรือไม่จริงอย่างโดนเก่าหาโดนสังเกตก็แล้วแต่
มีใบสั่งจริงไม่จริงไม่รู้เหมือนกันนะคะ

แต่ถ้าไม่ได้มีจุดบกพร่องไม่ได้มีอะไรให้หยิบจับ

จริงก็ไม่น่าจะมีแรงกระเพื่อมขนาดนี้หรือเปล่า
แล้วนี่เพิ่งขั้นต้นสักครู่ค่ะ

เห็นจะมีข่าวจะมีอันนี้ขออนุญาตเรียกตามข่าวนะคะ
จะมีม็อบพระอาจจะออกมาคัดค้าลูกศิษย์ลูกหาไม่ยอม
คือตกลงขั้นตอนตอนนี้คนที่คัดค้าน
จะออกมารวมตัวแสดงตัวกันหรือว่าจะรอจนจบ
อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็รอปปชแถลงคะ
ณเวลานี้เชื่อว่าไม่มี
เวลานี้คือหมายถึงว่าตอนนี้ ช่วงในในใน
ในช่วงเวลาสัปดาห์นี้เดือนนี้ไม่น่าจะมี
อะไรจะเป็นตัวแปลบ้างคะ
พระผู้ใหญ่เนี่ยท่านถ้าสมมุติว่ามันไม่ชัดเจนอะไร
ท่านก็ไม่พูดไม่ไม่พูดก็ลูกศิษย์ก็สบายใจ
ลูกศิษย์ติดตามงานแล้วนี่
เห็นว่ามันไม่อะไรมากก็ไม่มีปัญหา
แต่ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งที่มีอำนาจมีอิทธิพล
ตรงออกมาพูดใส่เอาใส่เอา
คิดว่ามันการอะไรเอาน้ำมันไปราดไฟมันก็ลุกแน่
คือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ?

ใครก็แล้วแต่หมายถึงผู้มีอำนาจที่จะให้คุณให้โทษ

เหมือนกับออกมาชี้นำอย่างนี้เหรอคะท่าน?

ก็ยังไม่มีใครพูดนอกจากที่เท่าเท่าที่เห็นนอกจากท่านผอพงพรคนเดียวที่ให้วันนั้นแล้วก็
หลังจากนั้นคนอื่นก็ไม่พูด
เคยดูที่ท่าน อดีตอะไรนั้นที่ที่ที่ อาจารย์จตุรงค์คุยวันนั้น
ที่ที่เป็นอดีตผู้ว่าการของสตงสตง อ๋อค่ะ

ผู้ว่าสตงเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาปิดท้ายที่พระคุณเจ้านะคะอาจารย์จตุรงค์คือคือ
จริงแล้วคนที่จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ
หรือมาอยู่ในตำแหน่งผอพระพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
ไม่ควรเติบโตในสำนักพุทธไหมอาจารย์เอาจริงโดยหลักการ
คือจริงเราไม่มีหน่วยงานในการตรวจสอบ
โดยตรงเพราะว่า อย่างที่บอก ไม่มีเจ้าภาพที่จะ
ถ้าเรามันไม่เหมือนอย่างตำรวจ
ตำรวจเขายังมีเจรตำรวจนึกภาพออกไหม
มีสารวัตรทหารของทหารอะไรอย่างนี้
แต่ของเราพระวิทยาธิการเราก็ไม่ได้มีอำนาจในทางนี้
แล้วก็อ่อนแอพระวิญญาธิการเองก็ยัง

เลยถึงบอกว่าเราไม่มีกระบวนการอะไรเลย

เรายังไม่เคยมีการพิจารณาให้พระไปเป็นผู้พิพากษาสมทบเลย
สมมติทุกวันเนี่ยพระเนี่ยไปขึ้นศาลกันเยอะนะ
แต่ประเด็นคือผู้พิพากษาเองหรือชั้นอัยการเอง
มีความเข้าใจในปัญหาของพระพระมากแค่ไหน
ดังนั้นผมว่าจริงแล้วถ้าเกิดคุณจะไม่มีสารส่งให้พระเด็จพระคุณทั้งหลายเนี่ย
จริงก็ควรจะต้องนิมนต์พระพระที่เชื่อถือได้ไป

เพราะว่าตอนนี้มันมีคดีมีความวุ่นวายมีอะไร
ในทางสงฆ์เขาก็มีปัญหาภายในของเขา
แต่พอถึงเวลากระบวนการในการจัดการเนี่ย

หรือแม้กระทั่งอย่างคุณถามเรื่องเจ้าภาพ

อาจารย์ขอสุดท้ายก่อนที่มาปิดท้ายที่ท่านเจ้าคุณ

สิ่งที่น่าจับตาที่สุดคืออะไร?

ถ้าไม่น่าจับตาที่สุดก็คือท่านพงพร
เพราะท่านโยนไม้ออกไปแล้ว

ปปปปปชจะเอายังไง

ใช่ไหมคะซึ่งท่านเจ้าคุณค่ะ

เพื่อในระยะยาวสมมุติว่า
ปปชชี้มูล

ซึ่งแปลว่าตอนนั้นเนี่ย

หรือในวงการสงฆ์เอง
พระสงฆ์เองก็จะรับฟังและยอมรับ

ก็คงไม่มีอะไรที่มาสร้างความวุ่นวายหรอก

น่าจะเป็นมันก็เป็นอย่างนั้น

ถ้าปปชบอกว่าเนี่ยมีมูลนะ

ชี้มูลมาที่ไม่ไม่ผิด

ตอนท่านผอ.
ให้เอกสารไปแบบนี้แล้วให้ความเห็นไปแบบนี้ไม่เอา
เพราะว่าต้องทำงานด้วยกันทำไมทำหน้าที่แบบนี้
แค่นั้นเองใช่ไหมคะ คือแค่ความไม่เหมาะใช่ไหมคะใช่ แต่ว่า
คือความไม่เหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
คำพูดที่ออกมาเนี่ยท่านผอพงพรท่าน ไม่มีวาทศิลป์ในเรื่องการพูด
ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าที่ไหนในโลกนี้ ไปฟังมาหลายรอบแล้ว
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นคือโดยโดยสรุปแล้ว
คือตอนนี้นั้นย่าจะไม่มีอะไรคุกกลุ่นไปมากกว่านี้แล้วแหละ
ไม่น่าตื่นเต้นความจริงไม่น่าตื่นเต้นนะต่อไปเนี่ยตอนนี้ความตื่นเต้นมันจบไปหมดแล้ว
พระคุณเจ้าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข่าวดูว่าจะมีใครออกมาพูดอะไรอีกหรือไม่นะคะวันนี้
แล้วก็รายการอย่างนี้ก็ หันไปอื่นเถอะ
อันนี้ขายไม่ได้ต่อไป มันจบ

ไม่ใช่คือการตลาดมันต้อง ขาย ค่ะ ค่ะ
หมายความว่าคนเป็นที่คนติดตามอย่าเพิ่งหยิบมาพูดเลยอย่าเพิ่งหยิบมาพูดเลย

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือยังไงตอนนี้ปปชยังไม่สรุปแน่ๆค่ะน่าจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ